ดังนั้นเริ่มกันที่เรื่องของการทำความดี

เลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

รวมถึงในช่วงสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
แล้วก็การทำความดีเนื่องในวันพระใหญ่
วันอาสานหบูชาและวันเข้าพรรษานั่นเอง
กลุ่มจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจทั่วประเทศ

รวมกลุ่มกันไปทำความดีในหลายพื้นที่เลยนะครับ
นี่กว่า ห้าร้อย คนในพื้นที่ของอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ช่วยกันกำจัดวัชพืช
และทำความสะอาดแหล่งน้ำบริเวณหนองปะอาว
ซึ่งเป็นหนองน้ำสาธารณะใจกลางตัวเมืองนะครับ
จากนั้นก็ร่วมกันทำความสะอาด
วัดวากวาดพื้นวัดกวาดพื้นถนน
ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสามารถทำให้บ้านเมืองเนี่ย
สะอาดสงบร่มเย็น
รวมถึงเป็นการร่วมใจกันในทำความดี
คุณดูสิเก็บขยะคนละเล็กคนละน้อย

จากนั้นมีการร่วมกันปล่อยปลา๕๐๐๐ตัว
แล้วก็ปลูกต้นรวงพึ่งต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบนะครับ
กิจกรรมครั้งนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้น
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
ยังเป็นการปลูกฝังให้ประชาชนมีใจเป็นจิตอาสา
ช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังผลตอบแทนนั่นเองนะครับ
ครับ เช่นเดียวกับที่อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
กลุ่มจิตอาสาบ้านคอนพึ่ง
พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วยพัฒนาการ
เคลื่อนที่สามสิบหกในโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจ
เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
ด้วยการทำความสะอาดเก็บกวาดปัดถูอาคารสถานที่ราชการ
รวมทั้งตัดย่าเก็บขยะในบริเวณวัดบ้านดอนพึ่งนะครับ
ของตำบลแม่ตะควร

เพื่อร่วมแสดงพลังแห่งความรักความสามัคคีและความจงรักพักดี
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่สิบนั่นเองนะครับ
ส่วนที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
กลุ่มชาวบ้านและตัวแทนข้าราชการ
ซึ่งเป็นจิตอาสาในโครงการเราทำดีด้วยหัวใจ
ได้ช่วยกันกำจัดผักตบชาวาในคลองบ้านนาตำบลทองหลาง
เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือฤดูฝน
และเป็นการเริ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ
เพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกรวดเร็วลดการเกิดน้ำล้นตลิ่ง
พร้อมกันนี้ยังร่วมปรับภูมิทัศน์ให้สะอาดสวยงาม
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่นครสวรรค์ครับ
เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงนครสวรรค์ที่หนึ่ง
จัดทำโครงการเราทำความดีด้วยหัวใจขึ้น
รอบบริเวณสะพานเดชาติวงศ์นี่สวยงามแบบนี้นะครับ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศา
ครบ หกสิบหก พันศา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ สิบ นะครับ
โดยสะพานเดชาติวงศ์แห่งนี้สร้างเมื่อพศสองพัน
ก็มีจุดประสงค์ให้เป็นเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างภาคกลางและก็ภาคเหนือ
แทนเส้นทางเรือซึ่งปัจจุบันนะครับ
สะพานแห่งนี้เปิดใช้งานเพียงสองสะพาน
ก็คือสะพานเดชาติวงศ์สองและสะพานเดชาติวงศ์สาม
ส่วนสภาเดชานตีวงหนึ่งนั้นทางจังหวัดนครสวรรค์อนุรักษ์ไว้

แต่จะเปิดให้ใช้งานในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นเองนะครับ
ใครจะจากภาคกลางขึ้นไปภาคเหนือก็ต้องผ่านสะพานเดชาติวงศ์นี้
ตอนนี้เขามีการประดับตกแต่งไฟอย่างสวยงามแล้วนะครับ